พาไปดูความน่ารักของเจ้าสุนัขตัวนี้

แค่พูดชื่อก็จินตนาการถึงความน่ารักแล้ว
แต่เจ้าตัวนี้ค่ะน่ารักเป็นพิเศษ
เพราะว่าเขาหงอยแล้วก็แบบอ้อนๆด้วย

นั่นยกมือประนมเหรอคะก้มกราบเหรอคะ

เออ ส่งมือออกมานอกกรง โอ้

อยู่ที่ที่ซื้อขายค่ะ
แต่ว่า ยังไม่ ได้ซื้อไปเดี๋ยวเขาอ้อนไง อืม ตัว ไหร่ครับเนี่ย

แล้วก็ทำท่าทางอ้อนวอนแหละน่ารัก

ซื้อหนูไปหน่อยซื้อหนูไปหน่อย ขอไปด้วยนะ

ตอนนี้ร้อนๆอยากมี เจ้าของ จัง เลยโอ้ พี่ปั้น ซื้อไหวไหม
เนี่ยอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยน่ารัก

อย่างนี้นะคะ ซึ่งคลิปนี้ค่ะโอ้น่ารักมาก

ก็โพสต์พร้อมกับบอกว่าตัวเองเนี่ยกำลังเดิน
เดินไปซื้อต้นไม้ที่สนามหลวง

กำลังยืนมองดูกรงอื่นอยู่แหละ

ตัวเองสงสารก็เลยสอบถามราคาไป

ขอให้มีคนพาหนูไปเลี้ยงนะ
เราก็ลุ้นอยู่ว่าคุณพี่ท่านนี้จะซื้อหรือเปล่า

แต่แน่นอนพลังโลกโซเชียลน่ารัก
น่าสงสารขนาดนี้หลังจากโพสต์คลิปนี้

มีผู้เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติม ว่า ว่า
มีผู้ใจดีรับเลี้ยงไปแล้วนะคะ

ว่าเอาไปอยู่ที่บ้านสมมุติว่าถ้าไม่ได้ขังกรงแล้วอะ

ใช่ เหมือนคารวะสู่ฮกนะเออนะฮะ
มีสองมืออย่างนี้ เขาอ้อนดี
แต่ว่าคุณพี่คนซื้อคนนี้เขาก็พูดถูกนะ

ไม่ว่าจะเป็นสุนัขแมวหรือที่ขายตามสถานที่ต่าง

ส่วนใหญ่แล้วที่ขายเนี่ยเป็นสุนัขเด็กใช่ไหมคะ
เพราะบางทีเข็มอาจจะฉีดยาได้ไม่ครบเข็มหรือว่า
ใช่ ไปด้วยนะคะ น่ารักน่ารักสีสันนำมาฝากในช่วงสายตัวโซเชียลในวันนี้นะคะ ไปด้วยนะ ครับ